เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุระทึก
เมื่อมีเครื่องบินเล็กไปตกที่บริเวณคลองลำพระองค์
ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับ
จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งมือ
ในการกู้ซากเครื่องบินลำดังกล่าวขึ้นจากคลอง
แต่ก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
เนื่องจากยังคงมีน้ำมันไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง
เราจะไปติดตามปฏิบัติการกู้ซากเครื่องบิน
จากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากคลองลำพระองค์เขตหนองจอกครับ

ค่ะภาพที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังตอนนี้นะคะ
เครื่องบินที่มีการตกเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานั้น
ดูเหมือนว่ากำลังจะถูกแยกออกเป็นสองส่วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากใช้เวลานานกว่าเก้าชั่วโมงนะคะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ

ก็มีการช่วยกันนะคะในการปรึกษาหารือแล้วก็ประชุม
เพื่อที่จะนำเอาเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำลำนี้แหละค่ะ

โดยใช้เวลากว่าเก้าชั่วโมงผ่านการประชุมถึงสองครั้ง
จึงได้มีการนำเอาสายสลิงค่ะขึ้นมายกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะนำไปวางในจุดที่มีการกำหนดไว้
แต่ดูเหมือนว่าการที่จะยกเครื่องบินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
จะมีอุปสรรคเรื่องของน้ำหนักนะคะ
เนื่องจากว่าตัวของเครื่องบินนะคะ
รวมไปถึงปีกเนี่ยก็มีการแยกส่วนออกจากกัน
เกือบจะขาดออกจากกันอยู่แล้วจากแรงชน
ที่มีการชนเข้ากับต้นไม้
รวมไปถึงชนเข้ากับสะพานไม้ของบริเวณคลองนะคะ
ทำให้ในขณะนี้การยกขึ้นมาวางในจุดที่กำหนดนั้น

ส่วนในพื้นที่ที่มีการเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในตอนนี้นะคะ
ก็มีทางเจ้าหน้าที่อาสามีทางพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ทางด้านของพลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตรานะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบันสาม
ที่มาควบคุมกำกับดูแลให้การเคลื่อนย้ายเครื่องบินลำนี้ค่ะ

ส่วนเครื่องที่มีการนำเอามาเป็นเครื่องมือ
ในการยกเครื่องบินขึ้นจากคลองนะคะ
นั่นก็คือเป็นรถเครนขนาดแปดสิบ แปดสิบตันนะคะ
ของทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ซึ่งเป็นของสถานีดับเพลิงห้วยขวางค่ะ
นำเอาเชือกสลิงนะคะมายกขึ้นนะคะจากบริเวณลำคลอง
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นอยู่ภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นภาพสดนะคะว่าไม่สามารถที่จะยกขึ้นไปได้
เนื่องจากว่าเครื่องบินเองนั้นมีน้ำหนัก
แล้วก็มีน้ำที่มีการคังอยู่ภายใน
แม้ว่าจะมีการเทออกมาแล้วระดับหนึ่งก็ตามค่ะ
ภารกิจนี้ดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
หลังจากที่มีความพยายามที่จะดำเนินการมากว่าเก้าชั่วโมงแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมีการสอบถามในส่วนของผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
ที่ที่พบเห็นเครื่องบินลำนี้นะคะ
ในขณะที่มีการตกลงมาในบริเวณลำคลอง
ว่าในบริเวณที่มีการในขณะที่เกิดเหตุขึ้นมานั้น
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
พี่นั่งอยู่ในบ้านแล้วพี่ก็มองมาตรงช่องหน้าต่าง
ก็เห็นเลยว่าเครื่องบินตกลงมาตู้มน้ำก็กระจายแรงมาก

แล้วพี่ก็วิ่งออกมาพี่ก็ไม่เห็นมีคนเจ็บเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของร้านค้าเจ็บ
แล้วก็มีคนที่มานั่งซื้อของแกก็นั่งอยู่
แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีกคนนึงแกก็พยุงพี่คนเจ็บน่ะออกไปให้ห่างกลัวระเบิดใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันแรงมากเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรระเบิดมั่ง

เห็นค่ะแล้วก็เอาคนเจ็บที่อยู่ข้างบนบนบนบกอะเอาไปไว้ที่ไกลก่อนแล้วพี่ก็พากันวิ่งกลับมาแล้วก็มีพี่พวกผู้ชายอะมาช่วยคนเจ็บในเครื่องออกมาแล้วก็เห็นมีผู้ชายคนที่มาด้วยอะเขาไม่เป็นไรเขาก็ออกมาจากทางช่องหน้าต่างได้
แล้วก็มาสอบถามเขาว่าเขามากันกี่คนเขาก็บอกว่าเขามาสี่คนแล้วก็เลยเข้าพวกที่เหลือนะพวกผู้ชายเขาก็พากันรีบเข้าไปช่วยคนที่อยู่ในเครื่องออกมา
ไม่เห็นตอนที่เครื่องบินมันบินมาจากบริเวณไหนใช่ไหมค
ไม่เห็นค่ะเห็นแต่มันเห็นแต่สีขาวแล้วเขาก็ลงเลยเห็นเข้ามาเรามองมาจากหน้าต่างที่บ้านแล้วเขาก็ลงเลยแล้วก็
ตอนไม่ไม่เห็นนะคะแต่ว่าตอนที่ว่าเราช่วยพยายามช่วยคนเจ็บอยู่อะเรายังไม่เห็นคนผู้เสียชีวิตจนกระทั่งมีมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปกระแทกหน้าต่างให้มันแตก
แล้วก็เลยเห็นว่าเขานอนอยู่แล้วคราวนี้เราก็บอกเขาก็บอกว่าช่วยเอายังไม่เอานะเดี๋ยวเอาคนที่ติดเขาร้องคนที่ติดอยู่จ้ะ
โรงพยาบาลอะนั่นแหละร้องให้เราช่วยจ้ะขอบคุณค่ะ นั่นก็เป็นหนึ่ง
ผู้เห็นเหตุการณ์ที่มาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับวินาทีนั้นสดเลยนะคะ
ตอนนี้กลับไปดูที่สถานการณ์ในการกู้ซากเครื่องบินค่ะดูเหมือนว่าการกู้ซาก
เครื่องบินขึ้นมาจากลำคลองตอนนี้เนี่ยก็ยังคงประสบปัญหาอยู่นะคะ
เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะเกือบที่จะขาดออกจากกันแต่ว่าจากการที่เราพูดคุยกับทางด้านของ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรนะคะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เล่าให้เราฟังค่ะว่าเครื่องบินลำนี้นะคะบิน มาจากจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งผู้โดยสารที่มาด้วยทั้งลำอย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นั้นเป็นพนักงานของบริษัทและบิดแอร์ไลน์ค่ะ
ไปประชุมกันที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะแล้วก็ระหว่างที่จะมีการบินกลับมาที่สุวรรณภูมิ
สำนักงานใหญ่อยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะเกิดเครื่องบินขัดข้องนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้หรือที่เรียกกันว่าเครื่องดินอ่า
เครื่องเครื่องหมดหมดกำลังอะนะคะแล้วก็เกิดการ หันเหแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ
ทำให้นักบินเนี่ยมีการบังคับเครื่องนะคะในการที่จะเข้าลงจอดบริเวณลำคลอง
แต่ก็มาชนกับต้นไม้จนเกิดเหตุสลดขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งพลตำรวจโทสานิตยังบอกด้วยนะคะว่าหลัง
จากที่หากว่าเรากู้ซากเครื่องบินลำนี้นะคะขึ้นมาอยู่บริเวณที่กำหนดจุดไว้แล้วได้เนี่ย
ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นคณะกรรมการดูแลเรื่องของอากาศยาน
เรื่องของอุบัติเหตุทางอากาศยานเนี่ยก็จะเข้ามาประเมินสถานการณ์
ประเมินความเรียบร้อยรวมไปถึงประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินลำนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการเก็บกู้นั่นเองนะคะ
จากข้อมูลเบื้องต้นอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะว่าอ่า
มีการบินมาจากจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็มาตกบริเวณนี้
เราจะเห็นว่าบริเวณลำคลองนั้นเป็นสีดำแล้วก็หากใครที่ติดตามสถานการณ์อยู่ที่บริเวณอ่า
ลำคลองคลองลำพระองค์ขณะนี้นะคะจะรู้เลยว่ามีกลิ่นน้ำมันเนี่ย
ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ
เพราะว่ามีน้ำมันเนี่ยรั่วออกมาตลอดเวลาค่ะ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากสถานที่เกิดเหตุที่ทางด้านของเครื่องบิน
แบบเช่าเหมาลำที่มีการมาตกอยู่บริเวณลำคลองแต่ผ่านไปกว่าเก้าชั่วโมง
การทำงานของเจ้าหน้าที่ต้องมีการประชุมแล้วก็มีการปรับสถานการณ์ถึงสองครั้ง
เนื่องจากว่าเครื่องบินนั้นน้ำหนักประมาณสิบตันค่ะแต่ว่าเครื่องยกเนี่ย
น้ำหนักน่าจะประมาณแปดสิบตันเพราะฉะนั้นเมื่อเวลามีการยกขึ้นมา
ทำให้ตัวเครื่องบินเนี่ยฉีกออกมาแต่เนื่องจากการพูดคุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่
ที่มาสอบส่วนหรือว่าการมาดูแลสถานการณ์เนี่ยพยายามที่จะให้เครื่องเสียหายน้อยที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาประเมินความเสียหายได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ